ลุ้นให้แต่งจะแย่อยู่แล้วค่ะสำหรับหมากกับคิมนั่นเองนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าสองสามวันก่อนเนี่ย
เราปล่อยภาพเข้ามาเป็นบ้านพักตักอากาศที่เขา

ใช่เรือนหอของหมากคิมหรือเปล่านะคะทั้งคู่ก็ปฏิเสธกับพันละวันแล้วค่ะ
บอกว่าไม่ใช่เออแต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องขยันทำงานกันนิดนึง
คมันนี่กันทั้งคู่ค่ะเพราะว่าบ้านก็ต้องสร้าง
เรือนหอก็ต้องปลูกแต่อย่างที่บอกไป
ยืนยันที่เขาใหญ่ไม่ใช่นะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เปิดภาพบ้านให้เห็นเนี่ย
เพื่อนก็เรียกร้องอยากจะไปเที่ยวกันเยอะเลยทีเดียวเอาอย่างกับรีสอร์ท
สวยเนอะสวยมากเป็นบ้านพักตักอากาศที่ดีมากเลยนะคะ
หมากทั้งคิมบอกว่าอดใจรอแป๊บนึงพี่ขอเก็บความเรียบร้อยในบ้านกันสักหน่อยจ้
เดี๋ยวจะชวนเพื่อนมาเปิดบ้านต้อนรับกันแน่นอนนะคะส่วนเรื่องข่าวดีอย่างที่บอกไป
คู่นี้หลายคนลุ้นจริงแต่เขาก็ย้ำแล้วย้ำอีกว่าตอนนี้ยังไม่ได้แต่งนะคะ
แต่ในเรื่องของเรือนหอเขาก็วางแผนวางแพลนกันไปเรียบร้อยแล้วล่ะจ้า
ดูทุกวันเลยเนี่ย ไม่ใช่เราอะดูทุกวันนะ

มาจากรุ่นพี่นะคะที่เขามีครอบครัวมีลูกแล้วอะไรอย่างนี้เขาบอกว่า
ถ้าจะเลือกซื้อบ้านเลือกให้มันอยู่ใกล้โรงเรียนลูกดีกว่า
ไม่แค่แบบคำนวณเงินเฉยว่าเราจะต้องมีแบบ
เท่าไหร่แล้วเราต้องทำงานถึงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันก็มีคุยเรื่องว่าจะต้องวางแผนเรื่องการเงินยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่า เราก็ ก็ไม่ได้
รีบก็ยังทำงานเรื่อยยังสนุกกับงานแล้วก็โกยไปเรื่อย ถ้ามีโอกาสจังหวะเหมาะมันก็เมื่อไหร่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ทำงานก่อนดีกว่าเก็บเงินให้มันพร้อม
เออเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ ลุยงานกันทั้งคู่นะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าไหนเจอตัวพร้อมกันแบบนี้แล้วถามหมากหน่อยละกันเพราะก่อนหน้านี้เนี่ย
คิมเขาท้าเอาไว้บอกว่ารอดูเลยละกันละครเรื่องใหม่ของเขานะ
ฉากเลิฟซีนจัดจ้านร้อนแรงพี่หมากจะพร้อมใจดูได้หรือเปล่าไปฟังค่ะ
จริงๆจะกล้าดูไหม ตั้งใจดูนะ ไม่เป็นไร
ท้องโดท้องโด
เราไม่อยากเห็นเขาในลุคอื่น
ได้ข่าวว่าเขาก็ต้องมาดูจูบกับก้าว
ละครอะไรอย่างงั้น
งงาน มาเห็นตัวอย่างไหมคะว่า love scene เยอะมาก เห็น

ดูอะ ไม่ดูอะ

บอกแล้วไง ผมไม่อยากเห็นเขาในบุคลิกอื่น
ถึงขั้นที่บอกว่าทนไม่ได้เลยจะไปหาอย่างอื่นทำนะ
แล้วละครเรื่องใหม่ที่คิมเล่นเนี่ยเขารับบทเป็นฝาแฝดด้วย
ตัวนึงเนี่ยจะต้องบดแบบว่าเลิฟซีนร้อนแรง

หลากหลายมากหน้าหลายตาว่าอย่างนั้นสมแล้วแหละที่หมากทนดูไม่ได้จริง
ก็ต้องอดใจรอแล้วกันนะคะสำหรับแฟนเรื่องนี้ก็พลิกคาแรคเตอร์ของคิมเหมือนกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็รอติดตามกันต่อไปนะ